นี่แหละค่ะ เอามาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ครับ
บอกชัดเจนเลยค่ะสาวประเภทสองสุดแสบแอบย่องเข้าไปในรถเก๋งของชายคนหนึ่งที่เขา นอนพักอะ
จอดแล้วเพื่อที่จะนอนพักอยู่ในรถ แล้วก็ฉกทรัพย์สินของเขาไปค่ะ
ทำไมเข้าไปได้อะ เอออะเดี๋ยวเรามาดูกันคือเขาง่วงเขาก็จอดนอนแล้วก็ปลดล็อกด้วยอะ
แต่อันนี้กล้องวงจรปิดที่อยู่ริมทาง จับภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ
อยู่ริมถนนโรจนะขาเข้าที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เห็นในภาพเนี่ยเราจะเห็นสาวประเภทสองคนนึงนะคะผมยาวผอมสูงใส่ชุดสีดำนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สกูบี้สีขาวมาจอดท้ายรถเก๋งนะคะที่จอดอยู่ริมถนนช่วงเวลาประมาณตีสามครึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาลงจากรถมอเตอร์ไซค์เขาแล้วเขาไปเปิดประตูฝั่งคนขับ
แล้วก็เดินมาเปิดประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเหมือนกับจะค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเปิดประตูด้านขวาด้านหลังคนขับ
หายไปในนั้นประมาณสิบนาที พอออกมาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หนีไปอ้าว
คุณผู้ชมดูพฤติกรรมเนี่ยค่ะออกมาแล้วด้านหลังนะคะแล้วก็เปิดประตูด้านหลัง
ที่สาวประเภทสองรายนี้ลื้อค้นหาเนี่ยเจ้าของรถเขาอยู่ข้างใน
ผู้สื่อข่าวไปในที่เกิดเหตุค่ะพบกับคุณตีนะคะบอกว่าเขาเนี่ยขับรถจากมาจากบ้านเพื่อนที่อำเภออุทัย
แต่ง่วงง่วงก็จอดนอนนะคะแต่ว่าไม่ได้ล็อกรถ
เปิดกระจกรถแง้มไว้นิดนึงนะก็เพื่ออากาศถ่ายเทอะไรประมาณนี้
รู้สึกตัวเนี่ยมีคนมานั่งค่อมอยู่บนตัวเขาเขาก็ไล่ไปประมาณสักตีห้ามาอีกนะคะ
แล้วก็ไล่ออกไปอีกแล้วพอรู้สึกตัวอีกทีนึงไม่อยู่แล้วค่ะ
เงินสดอีกสองพันบาทก็เลยต้องไปแจ้งความค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ริมทางจับภาพไว้ได้นะคะ
ถึงแม้ว่าคุณตีจะไม่เห็นก็ตาม
เพราะฉะนั้นนะคะตำรวจก็แกะรอยได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นคนร้าย
คุณตีบอกว่าถ้าดูข่าวอยู่ขอให้เอาโทรศัพท์มาคืน
มันมีข้อมูลสำคัญของเขาอยู่ในนั้นค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ช่วยติดตามให้หน่อย
นะคะเนี่ยค่ะตอนนี้กล้องวงจรปิดข้อมูลผู้ต้องสงสัย
คุณตีบอกก็หาให้ตำรวจหมดแล้วค่ะ
คือผมขับรถผ่านมาแล้วผมก็ไม่ไหวผมก็เลยจอดนอน
ตอนนี้ผมไม่ล็อกรถ ไม่ล็อกรถแล้วก็แง้มกระจกนอนหน่อยหนึ่ง
แล้ว ช่วง จำเวลาไม่ได้นะเขาดับไปแล้ว
ก็รู้สึกตัวอีกทีว่ามีคนเข้ามาอยู่บนตัวเราอะ เออ
สึกตัวว่าของหายหมดแล้ว มีโทรศัพท์เงินสดหายไป
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปถามกับผู้กำกับสภ.อุทัยนะคะซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้สั่งการ
ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสแล้วค่ะนะคะดูตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
ก็ฝากเตือนมายังคนใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมง่วงหรือต้องการพักผ่อน
จอดรถดีแล้วค่ะ แต่ให้ไปจอดในที่ที่ปลอดภัยมีคนพลุกพล่านแล้วมีแสงสว่างเพียงพอ ครับ
แล้วที่สำคัญล็อกประตูรถทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ